จากโครงการคนละครึ่งในเฟสสองยังมีเสียงบ่นออกมาอยู่นะฮะ
ทั้งเรื่องที่ว่าคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจโครงการสอง
คุ้ม สามพันห้าร้อย และ อีกหลายคำถามเลยคุณอริยาไล่เรียงคำถามให้หน่อยสิ ใช่ ค่ะ
คือเอาจริงนะคุณผู้ชมมันมีเสียงสะท้อนออกมาเยอะจากโครงการคนละครึ่งเนี่ย
แต่มันมีล่าสุดออกมาอีกค่ะคุณผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วได้รับข้อความเอ่อตอนตอนที่กดลงทะเบียนนะ ในเว็บไซต์นะในเว็บไซต์นะ เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยนะฮะ
เมื่อท่านไปกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วท่านได้รับข้อความกลับมาผ่านหน้าเว็บไซต์แบบนี้
อันนี้คือคนที่สามารถลงได้ทันในช่วงหกโมงถึงแปดโมงหกนาทีของวันที่สิบหกถูกไหม
เท่ากับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ไปลงทะเบียนได้สำเร็จท่านกรอกข้อความเรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องยังไม่จบนะยังไม่จบนะ
มีคำต่อท้ายด้วยโปรดลงทะเบียนใหม่
คนก็งงสิว่าเอ๊ะก็คราวนั้นระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้ว เออ
ซึ่งจริงควรจะแจ้งกลับตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ถ้ามันผิดพลาดอะไรข้อมูลไม่ครบก็ต้องแจ้งเลยข้อมูลยังไม่ครบ
ท่านจะได้ลงให้ครบซะแล้ววันนั้นเหมือนเป็นการหลอกล่อให้ท่านลงจนครบแล้ว
ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้วรอสามวันอ้าวปรากฏว่าสามวันส่งข้อความมา

ไม่แล้วมีการบอกว่าปลดลงทะเบียนใหม่อีกด้วยจะไปลงที่ไหนก็ในเมื่อมันลง

บอกถึงปัญหาต่างที่เขาพลาดสิทธิ์ปัญหาเนี่ยมีร้อยแปดพันเก้าแตกต่างกันค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นกรณีที่คนหรือประชาชนยังไม่เข้าใจโครงการ
ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะ ก็ใช้ได้วันที่หนึ่งมกราคมจริงแต่ต้องฟังรายละเอียดค่ะ
จะสามารถใช้สิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาทได้เนี่ยก็คือเริ่ม หนึ่ง มกราคมคือปีหน้าอยู่แล้ว
แต่ที่ได้เพิ่ม ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาทตรงนั้นเนี่ยจะไปใช้ได้ก็คือ หนึ่ง มกราคมปีหน้าเหมือนกัน ใช่
อันนี้ก็อยากให้ประชาชนเข้าใจในโครงการนะครับ ใช่
ลองใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ คนก็งงเอ๊ะถ้าเต็มแล้วจะให้ฉันลองอะไรอีก
แล้วคุณบอกว่าฉันไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็สิทธิ์มันเต็มแล้วแล้วก็ต้องลองอะไรอีกเมื่อไหร่
ที่เขางงเพราะอะไรรู้ไหมคุณคือเขาก็ลงทะเบียนในเวลาในเวลานั้นน่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งดูหน้าจอเขาก็ยังเห็นว่ามันมีสิทธิ์คงเหลืออยู่ไง
แต่ทำไมมันแจ้งกลับมาแบบนี้
ไปนะฮะ อืมก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนที่พลาดสิทธิ์แม้ว่าจะลงทะเบียนได้ในเวลาที่กำหนดเมื่อวันที่ สิบหก ธัน
วาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะจะเก็บยอดจำนวนดังกล่าวไปใช้ในการลงทะเบียนเก็บตกคนละครึ่งเฟสสองหรือเปล่า
รวมถึงยังมีประชาชนไปคอมเมนต์แจ้งปัญหาการใช้งานแอปเป๋าตังว่า มันมันไม่สามารถสแกนซื้อของได้อะค่ะอยู่หน้าร้านนะนะแต่ว่าขึ้นยืนอยู่หน้าร้านเลยนะพอสแกนปั๊บมันขึ้นข้อความแบบนี้คุณผู้ชมไม่สามารถทำรายการได้เนื่องจากคุณและร้านค้าอยู่ห่างกันเกินระยะที่กำหนดเอ้าก็ยืนอยู่หน้าร้านแล้วอะ อะมันก็ต้องดูนะคุณใช้วันไหนเพราะว่าวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมากรุงไทยเขายอมรับนะว่าแอปเป๋าตังค์
มีปัญหาเขา ก็แก้ไขเรื่องของระบบอยู่นะครับคุณผู้ชมมีข้อมูลที่คุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โครงการคนละครึ่งอย่างไรบ้างตอนนี้ ส่งมาบอกกันผ่านไลน์หน้าจอแล้วก็ข้อความทาง Facebook Live กับ YouTube ด้วยนะครับ มีความคืบหน้าช่วงบ่ายโมงวันนี้จะมีอะไร ฮะ ค่ะ ค่ะ ใช่ คือบ่ายโมงวันนี้เนี่ยที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสสค รองผบตรแล้วก็ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน
กำกับกฎเกณฑ์และกฎหมายของธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะคะจะมีการแถลงข่าวค่ะเกี่ยวกับผลการดำเนินคดีคนที่กระทำความผิดในโครงการคนละครึ่งจะมีการแถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเรารอดูรายละเอียดเพิ่มเติม กันด้วยนะคะ ครับ อ่าแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าเอ๊ะโครงการคนละครึ่งอย่างเดียวหรือไม่หรือว่าจะเป็นการแถลงข่าวรวบกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเลย นะที่มีการพบว่ามีการทุจริตเนี่ยนะครับต้องรอติดตามกันนะครับ อืม